ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
หลังจากประเดิมคว้าชัยชนะเอาชนะญี่ปุ่นไปสองประตูต่อหนึ่ง
ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ลงฝึกซ้อมแยกเป็นสองชุด
ก็คือชุดตัวจริงกับชุดตัวสำรองใช้เวลาซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
การซ้อมในครั้งนี้ก็ไม่มีรัตนัยส่องแสงจันทร์นะครับ
บาดเจ็บและนบพลพลคำที่ป่วย
ขณะที่สุปโชคสารชาติแยกซ้อมเช่นกัน
เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บส่วนชินพัฒนลีออกลาอุปสมบทนะครับ
หลังจากซ้อมเพื่อฟื้นฟูร่างกายเสร็จแล้ว
ทางทีมก็ได้มีการปล่อยให้นักเตะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ครับ
เวลาเดิมครับคือ๒๐นาฬิกา